ทางช่องไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยหลากหลายมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
สายมูก็มาสายกินก็มีเกมโชว์ก็ดีโอ้โหสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
จะมีความสนุกอะไรรอคุณอยู่บ้างไปชมกันเลยค่ะ
วันอาทิตย์แบบนี้ไม่ต้องลุกไปไหนเกาะขอบจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไว้เลย
เรามี สาม รายการ สาม สไตล์ มาเอาใจแฟนๆถึงหน้าจอยาวๆ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็น
เริ่มจากรายการที่สายมูต้องดูพลาดไม่ได้กับคชาพาพาไปดู
สายมูตัวแม่ มดดำคชา ภา ศาลหลักเมืองที่มี ปาฏิห
เขาจะพาแขกรับเชิญสุดพิเศษไปร่วมทริปมูทุกทิศทั่วไทย
ที่ไหนว่าแน่แม่พาไปมูแน่นอน
พร้อมกับเรื่องเหลือเชื่อและทริคแก้เคล็ดเสริมดวงให้ปัง
สารหลักเมืองที่มีปฏิหารเยอะที่สุด
คชาพา พาไปดูวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง ต่อที่ห้าโมงเย็นเป็นช่วงเวลาของตัวแม่เขาค่ะ
กับวาไรตี้ท็อกโชว์ป้ายแดงแสงทุกย่าน
ในจัดจ้านย่านวิพา
งานใหญ่งานปังใครไม่จัดเราจัด
วบตึงเอาสามตัวแม่มาปะทะกันแบบไม่มีใครยอมใครแน่นอน
ทั้งหญิงรัฐาจัดจ้านด้านการเต้น
ปปองศักดิ์จัดจ้านด้านการร้อง
แต่เจ้าตัวเคลมเองว่าจัดจ้านด้านฝีปากอุ๊บ
และเกรสการกล้าวจัดจ้านด้านการแสดง
นึกภาพออกไหมคะว่าทั้งสามจัดจ้านเขามาเจอกัน
แล้วจะมันขนาดไหนไปดูเลย
ส่วนหกโมงเย็นเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนไปกับเสียงเพลง
และเอาใจผู้เข้าแข่งขันในร้องได้ให้ล้าน
รายการขาประจำเจ้าเดิมที่เพิ่มเติมอรรถรสให้เข้มข้นยิ่งขึ้น
ลมกล่อมด้วยสองพิธีกรคู่ซีหนุ่มสันติสุขและเป๊กกี้ศรีธัญญา
รับประกันความหาครบรสแน่นอน